เมื่อคืนใครที่นอนดึกยกมือเราเพื่อนกัน

คุณทิมพิธาคุณแอฟทักษะออน
รูปคู่ร่วมเฟรมไปเลย
ว่าเรียกรูปคู่ก็ยังไงดี

ครอบครัวมาเจอกัน สองครอบครัวแล้วกันนะคะ
ว่าที่นายกพิธาลิ้มเจริญรัฐ

หลังจากที่ทั้งคู่ร่วมเฟรม

หรือว่าเอาก่อนหน้านี้มันมีข่าว
บอกว่าน้องพี่พิมเขาบอกว่ายังไม่ให้คุณพ่อมีแฟน

ยิ่งบอกเลยว่ารูปนี้ไม่ใช่ชาวเน็ต

คุณพิธาเป็นคนลงเองของจริงของจริง

เขาเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว Good to see you.

หรือนี่เป็นการตอกย้ำชาวด้อมส้ม

ส่วนแม่แอฟเนี่ยเดินตามหลังมากับน้องนนกุล

ไม่รู้ว่าตัวจริงของแม่แอฟคือใครนะ
ทีนี้หลายคนบอกอุ๊ยสับขาหลอกอะไรยังไงหรือเปล่า

งานนี้ชาวบ้านแปดอย่างพวกเราทำงานหนักมากค่ะนะฮะ
แล้วก็ไปสืบเพิ่มเติมมาจากโซเชียลนี่แหละนะคะ
เชื่อว่าชาวบ้านแปดที่นอนดึกกว่าเรา

ต้องขอบคุณเขาเลยนะเขาลงคลิปทั้ง สี่ คนใน ไอ จี ขอบคุณนะคะคุณเต้รวมไปถึงพระเจ้าโจ๊กโจ๊กโซคูก็ไปเจอคุณพิธา
ในงานนี้เหมือนกันแล้วก็บอกถึงความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยกอดใครแล้วใจมันสั่นขนาดนี้มาก่อนเลย
ทิมบอกว่าชอบดูลูกร้องเพลงด้วยโอ้โหพระเจ้าโจ๊กปลื้มใหญ่เลยทีนี้นะฮะ
เดี๋ยวนะชอบดูลูกนะแต่พ่อล่ะพ่อ
ก็ชอบอยู่เหมือนกันเนี่ยจับมือเห็นไหมล่ะ แต่หลายคนแอบแซวอะถ้างานใหญ่ขนาดนี้คุณเจอคนตั้งเยอะเนี่ย
โจ๊กโซคูเขาลงรูปแล้วทำไมนายกพิธาถึงเลือกที่จะลงรูปแม่แอฟ
ใช่เออน่าสังเกตเหมือนกัน ชาวบ้านแปะ พวกเรานี่มันยุแยงตะแคงรั่ว ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องราวของแม่แอฟแล้วก็คุณพิธาก่อนหน้านี้คำสัมภาษณ์ของทั้งแม่แอฟและคุณพิธาเขาออกมายืนยันความโสดของตัวเอง
คือเขารู้จักกันนั่นแหละนะคะส่วนคุณพิธาเองก็บอกว่าเจอเรื่องราวในชีวิตที่คล้ายกับแม่แอฟมาหลายเรื่องเหมือนกัน
เวลาพูดคุยกันเวลาปรึกษากันเนี่ยอาจจะเข้าใจได้มากขึ้น
เจอคนตั้งเยอะถ่ายรูปตั้งเยอะทำไมคุณพิธาถึงเลือกลงรูปนี้
คุณก็ไปจับประเด็นอะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีลูกร่วมเฟรมอยู่ด้วยหรือเปล่าแต่ก็เอ๊ะคุณเต้เขาก็ลงก็มีคุณเต้แล้ว
หลายคนก็ตามสืบไปจะบอกว่าสองครอบครัวนี้เขารู้จักกันแล้วก็สนิทกัน
เคยร่วมเฟรมกันตั้งแต่น้องพี่พิมแล้วก็น้องปีใหม่เนี่ยตั้งแต่ยังเด็กเล็กเลย
อีกคอมเมนต์นึงเขาบอกอะไรเหมาะสมสามร้อย
ดูรูปรวมก็อุ๊ยคุณพ่อคุณแม่และลูกสาว